เรื่องนี้หน่อยค่ะเรื่องนี้เนี่ยคุณป้าเนี่ยนะ
คือออกไปทำสวนออกไปทำสวนแล้วปรากฏไปเจอคนร้าย
คนร้ายเอาปืนมามาเจาะหัวป้าเลยค่ะ
พาป้าเนี่ยเข้าไปในป่าลึกแล้วมีการป้ายยาสลบทิ้งป้าไว้
ทีนี้อ้าวแล้วป้าทำไงอะ
หลังจากนั้นป้าตื่นขึ้นมาฟื้นขึ้นมา
แล้วป้ารอดชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้มาได้

มือถือค่ะมีมือถือก็เลยติดต่อยาดไว้ได้

เออต้องบอกว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะ

เรื่องนี้เรื่องใหญ่เพราะว่าชายชะกันสองคนที่
ปืนเจาะหัวพาคุณป้าไปเกือบจะยิงคุณป้าตายแล้ว
จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดหรือเปล่า
นั่นน่ะสิฟังข่าวนี้ให้ดีค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเวียงโกสัยฝ่ายปกครอง
แล้วก็กู้ภัยแม่ท้าต้องไปช่วยเหลือป้าคำปัน
อายุหกสิบสี่ปีออกมาจากอุทยานค่ะ
ซึ่งตรงนั้นมันเป็นรอยต่ออำเภอแม่ท้าจังหวัดลำปาง

ท่าทางป้าเนี่ยคืออิดโรยหมดแรงเพลียแล้วอะค่ะ

ป้าเล่าให้ฟังว่าป้าไปที่สวน
จะไปถอนคาไปทำสวน
แล้วปรากฏว่าเจอคนร้ายเป็นผู้ชายสองคนนะ
สะพายเป้มาแล้วมีปืนเอาปืนมาเจาะหัวเลย
คุณป้าบอกกำลังถอนขาได้หน่อเดียวนะนะ
พอหน่อเดียวก็เหมือนมีอะไรมาจ่อหัว

ใช่บังคับป้าไงให้พาไปที่ยอดเขา
แล้วยอดเขามันก็อยู่ไกลอยู่ห่างจากหมู่บ้านป้าตั้งห้าโลแน่
ทีนี้มันป้ายยาสลบป้าอีกนะป้าก็สลบไปไม่รู้เรื่องเลย
คิดว่าจะโดนฆ่าแล้วคิดว่าจะโดนยิงแล้ว
แต่พอป้าตื่นขึ้นมามองซ้ายมองขวาอ้าวทำไมอยู่ในป่าคนเดียว
ไอ้คนร้ายที่เอาปืนจ่อหัวมันหายไปไหน
แล้วพอดีมีมือถือมือถือมีแบตมีสัญญาณ
รีบติดต่อกับที่บ้านค่ะให้ลูกไปบอกผู้ใหญ่เลย
แล้วหลังจากนั้นก็นำกำลังมามาหาป้าจนเจอ
ทีนี้เราก็เลยคุยกับทางนายอำเภอนะ
ไม่ได้จะเอาชีวิตป้าไม่ได้จะเอาทรัพย์สินป้าใช่ไหม
เพราะมือถือป้าก็ยังอยู่แล้วมันทำแบบนี้ทำไม แต่เดี๋ยวต้องฟังดีนะ
มันมีเรื่องเล่าจากลูกสาวป้าอีกนิดหนึ่ง
ลูกสาวป้าบอกว่าจริงป้าเกือบไม่รอดตายแล้ว
เพราะชายชะกันคนหนึ่งกะจะยิงป้า

อำเภอบอกว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับของผิดกฎหมายหรือเปล่า
แล้วเหมือนกับว่าตอนนั้นป้าไปเห็นหรือเปล่า
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ตามนะกระจายกำลังเลยไปหาตัวซิว่าคนร้ายมันไปซ่อนอยู่ตรงไหน

แล้วเมื่อกี้ไงอย่างที่คุณสืบสกุลบอกกำลังจะเล่าให้ฟังเรื่องลูกสาวของป้า
เพราะว่าวันนี้เราไปคุยกับลูกสาวของคุณป้ามา
ลูกสาวคุณป้าน่ะบอกว่านี่คุยกับแม่แล้วค่ะ
แม่นะบอกว่าตอนที่โดนคนร้ายมันเอาปืนจี้เนี่ยจ่อหัวนะ
แล้วก็ให้พาไปถึงจุดที่มันต้องการแล้ว
หนึ่งในนั้นจะยิงแม่ทิ้งอยู่แล้ว
แต่อีกคนนึงบอกว่าเฮ้ยอย่าคือเหมือนกับมีอีกคนนึงห้าม

แต่ทีนี้ ลูกสาวบอกนะว่าไอ้คนร้ายมันเอาอะไรก็ไม่รู้มาป้ายจมูกแม่
แล้วหลังจากนั้นแม่ก็ไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
สลบไปเลยพอแม่ตื่นขึ้นมาฟื้นขึ้นมาแม่ก็หาสัญญาณว่าตรงไหนมีสัญญาณบ้าง
รีบโทรมาหาครอบครัวก่อนค่ะ
แล้วตอนแรกนะทางครอบครัวไปแจ้งตำรวจ

ลูกสาวน้อยใจตำรวจมากบอกทำไมตำรวจไม่เชื่อ

เจ้าหน้าที่อุทยานทำเต็มที่ในการช่วยตามหาผู้เป็นแม่
ใช่ค่ะแล้วก็สุดท้ายมาเจอแม่แบบอิดโรยหมดแรงเพลียอยู่ตรงพงหญ้านี่แหละ

โอ้โหแม่ภาวะร้องไห้ตัวสั่นไปหมดเลยค่ะ
แล้วก็บอกอีกด้วยว่าเอ๊ะเนี่ยคือมันมีการขู่ฆ่ายกครัวด้วยเหรอ

ถ้าเกิดว่าไปบอกตำรวจหรือว่ามันเป็นข่าวดังนี่จะโดนหมดตายกันทั้งครอบครัวเลยนะ

แล้วก็เอายาป้ายจมูกแกก็รับไปค่ะ

จะมีคนใส่ชุดดำมาเนี่ยอย่างอี้ได้อย่างไรมันอยู่ในพื้นที่ในเขตหมู่บ้านเนี่ย

แล้วพูดกระโชคโฮกฮักใส่อันนี้เสียงสะท้อนจากชาวบ้านนะ

แต่ว่าสิ่งที่ต้องตรวจสอบคือ
ข้อมูลจากที่คุณป้าเล่าให้ฟังว่าผู้ชายชะกันสองคนใส่ชุดดำ
และมีเป้สีดำขนาดใหญ่ไม่รู้ว่าบรรจุอะไร

ก็นี่ไงไม่รู้ว่าป้าไปเห็นอะไรหรือเปล่า
คนร้ายถึงเหมือนกับเอาตัวป้าขึ้นไปแบบนั้น
แล้วคนร้ายคนหนึ่งพูดภาษากลางนะ

แต่ทีนี้คุณยังหาตัวคนร้ายไม่เจอไง
เดี๋ยวต้องไปตามหาตัวคนร้ายนะ
ระหว่างนี้เนี่ยผู้ใหญ่บ้านเลยบอกว่าชาวบ้านอย่าเพิ่งไปแถวนู้น
เพราะว่าเดี๋ยวจะเจอคนร้ายแบบนี้อีก
แต่ที่แน่ตอนนี้อาการป้าป้าเป็นยังไงบ้าง
ยังอยู่โรงพยาบาลอยู่เลยแล้วก็หวาดภาวะด้วยนะคะ

เพราะว่าถูกขู่ฆ่าไว้ยกครัว

ถ้าเรื่องไปเป็นข่าวหรือว่าเรื่องไปถึงเจ้าหน้าที่
จะฆ่าป้าหรือว่าฆ่าคนในครอบครัวด้วยนะฮะ ฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ค่ะ